ส่วนเหตุการณ์นี้ที่กาญจนบุรีค่ะช่วงเย็นเมื่อวาน
ตำรวจสพธามกาได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถูกแทงแล้วก็โอ้โห
เป็นลักษณะถูกกระหน่ำแทงเลยนะคะจนเสียชีวิตอยู่ในสวน
เรื่องต้นจากการตรวจสอบมันเป็นเรื่องของความรักความหึงหวงอะค่ะ
คือเหมือนกับว่าอดีตแฟนเนี่ยเห็นแฟนเก่าที่เป็นผู้หญิงนะคะ
ไปเดินอยู่กับผู้ชายคนใหม่ไปอยู่กับผู้ชายคนใหม่
แฟนเก่ารับไม่ได้โมโหไปไล่ยิงไล่แทงผู้ชายคนใหม่อะ
เขาเสียชีวิตเนี่ยค่ะอยู่ในสวนแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งแล้วก็ไปที่จุดพบศพเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นนะคะ
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะชื่อว่านายมนูลเสี่ยงใช้อายุสามสิบแปดปี
เสียชีวิตอยู่ในสวนใบเตยสภาพศพใส่กางเกงขาสั้นไม่ใส่เสื้อค่ะ
บาดแผลคือถูกแทงด้วยมีดนะคะหลายแผลมากคุณผู้ชม
แขนซ้ายสามแผล แขนขวาสามแผล หน้าท้องอีกหนึ่งแผล
กลางหลังหนึ่งแผล หลังหัวไหล่ขวาหนึ่งแผล
ชายโครงซ้ายอีกแผลหนึ่งชายโครงขวาอีกแผลหนึ่ง
นี่แหละค่ะสิบเอ็ดแผลคุณผู้ชมต้องใช้คำว่ากระหน่ำแทงเลยแหละ
จากการพูดคุยกับแฟนสาวของผู้เสียชีวิตนะคะนางสาวพัชรีแซ่คูอายุยี่สิบสามปี
เขาก็ทำงานรับจ้างอยู่ในสวนใบเตยตรงนี้แหละค่ะก็บอกกับตำรวจว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเธอกับผู้เสียชีวิตไปรับจ้างถอนหญ้าในสวนใบเตย จังหวะนั้นแฟนเก่าที่เลิกกันไปแล้ว
ชื่อว่านายชัชวานนุษย์นุ่มอายุสี่สิบเจ็ดปี มาหาที่สวนใบเตยนี่ค่ะ
คือนายชัชวานนุษนุ่มอายุสี่สิบเจ็ดนะคะครับพอนายชัชวานเห็นเธออยู่กับนายมนูนที่เป็นแฟนใหม่
ชัชวานกับนายมนูลก็เจอหน้ากัน ทีเนี้ยเขาก็แยกย้ายกัน
ตอนนั้นมันไม่เกิดอะไรแต่พอช่วงบ่าย นายชัชวานกลับมาอีกรอบค่ะ
คราวนี้ทำทีเป็นว่าเดี๋ยวมาช่วยถอนย่าในสวนใบเตยนะ แต่เอาปืนมาด้วย
ชักปืนจุดสามแปดที่พกติดตัวมายิงใส่นายมนูลสองนัดแต่ไม่โดน
แล้วก็หันกระบอกปืนไปยิงใส่ผู้หญิงด้วยนะคะนางสาวพัชรี
แต่กระสุนด้านยิงไม่ออก แล้วก็หันไปยิงนายมนูลอีกนัดหนึ่งไม่โดน
ดูสิ พยายามจะยิงอยู่หลายนัดเลยยิงไม่โดนเลย
ทีนี้แหละนายมนูลวิ่งหนีสิคะวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
แต่นายชัชวานแฟนเก่าเนี่ยนะเอามีดวิ่งไล่แทง
นายมนูลน่ะล้ม นายชัชวานก็เอามีดฟันที่แขน
ตัวนายมนูลก็พยายามจะแย่งมีดแต่แย่งไม่ไหว
ทีนี้ถูกกระหน่ำแทงถี่ท้องที่อกคือถูกแทงแบบไม่ยั้ง
นอนแน่นิ่งเสียชีวิตอยู่ในร่องน้ำ
หลังจากนั้นนายชัชวานก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ
นี่คือพฤติการการก่อเหตุค่ะนางสาวพัชรีผู้หญิงเนี่ย
เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้เลย
แล้วเธอก็บอกด้วยนะคะว่าตัวเธอเนี่ยเคยอยู่กินกับผู้ก่อเหตุมาปีกว่าได้
ก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุก็เคยส่งเสียค่าเช่าดูแลลูกติดของเธอทั้งสามคน
แต่สุดท้ายที่เลิกกันไปเนี่ยเพราะว่าจับได้ว่าตัวผู้ก่อเหตุแอบไปเสพยาเสพติด
ก็เลยเลิกกัน ตัวผู้หญิง เขาก็เพิ่งไปเจอผู้ชายคนใหม่ก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ยแหละ
ถูกจับในคดียาเสพติดและพ้นโทษมาพร้อมกัน เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
คือตอนนั้นเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุไปรับที่เรือนจำ
แล้วพยายามขอคืนดีแต่ตัวฝ่ายหญิงไม่คืนดีด้วย
ตัวผู้ก่อเหตุก็เลยขู่ว่าทีนี้ถ้าไปมีแฟนใหม่
เดี๋ยวจะยิงแฟนใหม่ให้ตายแล้วก็จะยิงฝ่ายหญิงให้ตายตามไปด้วย
สุดท้ายไม่คิดว่าคำขู่มันจะกลายเป็นจริงอะค่ะ
พอหนูให้หลังระยะก็ประมาณไม่ไกลหรอกคือให้หลังเขาก็ฟักปืนออกมาในกระเป๋าตอนแรกหนูมองแล้วคือหนู
ที่ศีรษะสองนัดแต่คือว่าหันไปยิงหน้าลั่นไปแล้วสองนัดหันมายิงหนูแต่ปืนมันไม่ลั่น เขาก็เลยกลับไปหาผู้ตายอีกหนึ่งนัดผู้ก็เห็นเห็นว่า
จะหนีเขาเลยกระโจมเขาใส่เลยคือเอาชักมีดที่หลังมาเลย
ทีนี้ค่ะมีพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือช่วง
เกิดเหตุนะคะเข้าไปช่วยเหลือผู้หญิงเนี่ยค่ะแล้วก็ตัวแฟนใหม่ของผู้หญิงที่เขาวิ่งหนีไปแล้วก็โดนกระหน่ำแทงตายเนี่ยนะ
ครอบครัวพลเมืองดีที่มาช่วยแล้วก็ช่วยโทรแจ้งตำรวจเนี่ยนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่านางสาวพัชรีเนี่ยวิ่งมาขอความช่วยเหลืออาการคือตกใจมาก
เพราะว่าคนก่อเหตุเอามีดไล่แทงใช่ไหมคะคือตอนแรกเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นได้ยินเสียงเหมือนประทัด
แต่จริงแล้วมันคือเสียงปืนแล้วนางสาวพัชรีเนี่ยวิ่งมาขอความช่วยเหลือแต่ตัวเนี่ยโอ้โหเละไปด้วยโครน
พลเมืองดีคนนี้ก็เลยช่วยโทรแจ้งตำรวจนะคะ เพราะว่าตัวนางสาวพัชรีบอกว่าคนร้ายยังอยู่ยังอยู่ในสวนใบเตยทีเนี้ยค่ะคนร้ายพอกระหน่ำแทงแฟนใหม่ของนางสาวพัชรีจนเขาเสียชีวิตเนี่ยนะก็หนีไปคือหนีไปก่อนที่ตำรวจจะมาถึงอะค่ะ ครับ
คนนั้นเขามามาเคาะประตูที่หน้าต่างร้องไห้ด้วย ตัวสั้น
กับตำรวจภูทรธามกาช่วงสามทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะแล้วก็รับ
สารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงเป็นคนเอามีดไล่แทง
มนูลจนเสียชีวิตจริงแล้วก็บอกเลยว่าสาเหตุคือความ
หึงห่วงนี่นะคะนายชัชวานคนก่อเหตุ ช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจนำตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพนะคะ แล้วก็ชี้จุดที่ทิ้งอาวุธมีด
นักประดาน้ำต้องงมหาในน้ำอะค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาทิ้งเอาไว้ในน้ำ
ครับ เจอปืนกระบอกหนึ่ง เบื้องต้นตำรวจแจ้งห้าข้อหาเลยค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
และพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะนี่คือห้าข้อหานะคะ
ส่วนศพของนายมนูลเนี่ยทางญาติก็ติดต่อขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ครับ
นี่ค่ะก็คือเรื่องของความหึงหวงแท้เลยค่ะ
สรุปสุดท้ายตัวเองก็ไม่ได้อยู่กับฝ่ายหญิงที่อยากจะขอคืนดีเขาเหมือนเดิม

ใช่ค่ะไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรจากเหตุการณ์นี้เลยมีแต่ความสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ ครับ